ของการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร
ซึ่งหลังจากนี้สหราชอาณาจักรก็จะมีผู้นำคนใหม่
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศ
ที่มีภารกิจสำคัญและก็ท้าทายรออยู่ข้างหน้า
ภายในประเทศที่กำลังแตกแยกจากผลของประชามติ
เราจะไปทำความรู้จักกับนายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่
ของสหราชอาณาจักรจากรายงานของคุณณัฐพรเถาตะกูครับ

ซึ่งการเป็นหัวหน้าพักอนุรักษ์นิยมที่ครองเสียงข้างมากในสภา
เพื่อให้มีธุรกิจที่เราต้องการในปีก่อน
และเธอจะมีความรับรับรักษ์ของฉัน

และเริ่มทำงานกับธนาคารกลางแห่งประเทศอังกฤษเป็นที่แรก
โดยเธอเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคเพื่อปรับตัวให้ทันสมัย
และถือเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยคนที่สองของสหราชอาณาจักร
ในรอบ หนึ่งร้อย ปี ที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุด
คือระดับอาทยากรรมในประเทศที่ลดลง
รวมถึงป้องกันไม่ให้สหราชอาณาจักรตกเป็นเป้าโจมตีของกลุ่มก่อการร้าย
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือความสำเร็จในการเนรเทศ
นักการศาสนาที่มีแนวคิดสุดโต่งออกประเทศ
แต่ขณะเดียวกันความพยายามผลักดันเพิ่มอำนาจภาครัฐ
สอดแนมบันทึกการค้นข้อมูลอินเตอร์เน็ตส่วนบุคคล
เพื่อต่อต้านการก่อการร้ายของเมย์ก็ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทเรซาเมย์กล่าวในที่ประชุมตำรวจแห่งชาติอย่างตรงไปตรงมา
เมย์สนับสนุนการแต่งงานของคนรักเพศเดียวกัน
เธอเสนอความเห็นส่วนตัวว่าควรจำกัดอายุครรภ์ของการทำแท้ง
โดยลดจากสูงสุด ยี่สิบสี่ สัปดาห์ลงมาอยู่ที่ ยี่สิบ สัปดาห์
ภาพลักษณ์ของเมย์ถูกมองว่าสุขุมเยือกเย็น
จริงจังเชื่อถือได้ แต่ก็เป็นนักเจรจาที่เก่งกาจ
ยังถูกพูดถึงจากเพื่อนร่วมงานว่าเป็นคนเข้าถึงยาก
ขณะที่บุคลิกอันหนักแน่นของเมย์มักถูกนำไปเปรียบเทียบกับอังเกล่าแมเคิล
นายกรัฐมนตรีหญิงเหล็กของเยอรมนี
แต่ขณะเดียวกันแฟชั่นรองเท้าของเทเรซาเมย์ก็อยู่ในความสนใจของสื่ออังกฤษ
ไม่ว่าจะเป็นส้นสูงหนังม้าลาย ไปจนถึงรองเท้าส้นแบนสีดำปักหมุดทองที่เธอสวมใส่
โดยเมย์ได้รับการชื่นชมถึงรสนิยมด้านแฟชั่นมาโดยตลอด
เทเลซ่าเมจะเรียกร้องให้มีการจำกัดจำนวนผู้อพยพเข้าประเทศ
บนพื้นฐานของการเจรจาให้สหราชอาณาจักรได้ข้อตกลงที่ดีที่สุด
ภารกิจที่รออยู่ข้างหน้าอาจเรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่หนักและท้าทายที่สุด
ในบรรดาผู้ที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรในรอบหลายปีที่ผ่านมา ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน